อย่างที่ท่านเห็นแล้วก็ติดตามข่าวกันมานะครับ
วันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายตำรวจเรียกมาเจอกัน
เพราะว่าไปทำร้ายร่างกายกันในห้องน้ำแห่งหนึ่งย่าน
ห้างสรรพสินค้าย่านถนนแจ้งวัฒนะเมื่อเจ็ดมิถุนายน
แต่คลิปเนี่ยมาเผยแพร่ถูกแชร์ไปเมื่อเก้ามิถุนายนนะครับ
ถึงขั้นเอารองท้องรองเท้าอะไรตบเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ
เขาเป็นพี่น้องกันสองสาวพี่น้อง
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเท้าแชร์มีแชร์หลายวงนะฮะ
แต่เปียร์แชร์ไปแล้วเนี่ยรวมแล้วสี่แสน ไม่ใช้คืน
มีข่มขู่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป
จนไปเจอหน้ากันก็เลยทำร้ายกัน
ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่ได้รุมนะ

มันก็เลยเห็นภาพตามในคลิป
หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความเอาไว้
ที่สพปากเกร็ดนะครับที่นนทบุรี
วันนี้ตำรวจนัดให้ทั้งสองฝ่าย มาเจอกันนะครับ
เพื่อจะมาสอบปากคำมาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรต่างเพิ่มเติมนะครับ
นางสาวไอลาดาสุกเกษมชื่อเล่นไอซ์อายุสามสิบสองปี
กับนางสาวณทินีสุกเกษมชื่อเล่นเมย์อายุยี่สิบแปดปี

ไปพบพันธมตเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งคู่กรณีก็คือนางสาวเดียอายุยี่สิบแปดปี
พริตตี้สาวในคลิปที่ถูกทำร้ายวันนี้ไม่ได้มานะฮะ
ซ์กับเมย์บอกว่าวันเกิดเหตุ เจอเดียโดยบังเอิญนะ
ไปเจอที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับตรงจุดที่เป็นห้องน้ำ
ซึ่งพอเดียที่เปียร์แชร์ไปสี่แสนแล้วไม่ใช้คืนพวกเธอเนี่ย
พวกเธอก็ตกใจนะครับเพราะว่าเจอเจ้าหนี้นะครับ
แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่ก่อนนะถึงขั้นฝ่ายพริตตี้สาวที่ชื่อเดีย
ถอดรองเท้าคัชชูออกมามาตีฝ่ายของไอซ์กับเมย์ด้วย
อันนี้ฝั่งนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะแต่เดียเนี่ยลื่นล้มไปเอง
มันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ในคลิป ก็เป็นฝ่ายไอซ์กับเมย์ที่เข้าไปทำร้าย
คนหนึ่งทำร้ายอีกคนนึงถ่ายคลิปนะครับหลังเกิดเหตุแล้วก็แยกย้ายกันไปต่างฝ่าย
ต่างเข้าแจ้งความนะครับ ซึ่ง ฝ่ายไอซ์กับเมย์บอกว่าความจริงก็มาเจอกันนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นขึ้นวันที่เจ็ดนะอ่าแล้ววันศุกร์เนี่ย
หลังเกิดเหตุก็มาเจอกันที่โรงพักไปครั้งหนึ่งแล้วอืม
ฝ่ายของพริตตี้สาวที่ชื่อเดียก็ไม่ได้สลดอะไรเลย
สาเหตุที่อัดคลิปไว้ไม่ใช่ต้องการประจานแต่เอาไว้เป็นหลักฐานว่าไม่ได้รุมทำร้าย
วันนี้คู่กรณีตำรวจก็นัดให้มาไกลเกลี่ยแต่ไม่มา
เพราะว่ามีเรื่องหนี้ด้วยนอกจากเรื่องทำร้ายร่างกาย
ภูมิกับการสพปะเกร็ดบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวคนเจ็บไปตรวจร่างกาย
และก็ได้ใบรับรองแพทย์แล้วนะครับต่างฝ่ายต่างให้การว่าถูกทำร้ายร่างกาย
จากการสอบสวนพบว่าทั้งสามคนก็ต่างทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน
แต่ความผิดมันก็มากน้อยต่างกันไป อย่างพริตตี้สาวที่ชื่อเดีย กับไอซ์นะครับ
คนนี้ถูกแจ้งข้อหาใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น
โดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ส่วนเมนะเมนี่เป็นฝ่ายเท้าแชร์ด้วยนะครับถูกแจ้งข้อหาหนักสุดคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
เพราะว่าเป็นฝ่ายลงมือทำร้ายตอนที่พริตตี้สาวเขาฟุบอยู่กับพื้นนะครับ
วันนี้ เดียนะครับหรือว่านางสาวชัชนันเสภาไม่ได้มาพบตำรวจนะครับ
ตำรวจบอกว่าถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายเรียก แล้วถ้าออกหมายเรียกครบแล้วยังไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะฮะ
เพราะว่ามีคดีทำร้ายร่างกายอยู่ ส่วนเรื่องของจะเรียกเงินที่ติดอยู่ค่าแชร์สี่แสนคืนอะไรพวกนี้ อันนี้ ค่ะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเจอเดียพริตตี้สาวที่ถูกทำร้าย